เดี๋ยวไปดูต่อนะครับที่บุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับมีเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกัน

สุดท้ายฝั่งหนึ่งถือไม้มาฝั่งหนึ่งถือมีดมา

ไม่ได้หาเรื่องใครไม่ได้ซัพพอร์ตกระดาใครด้วยมีบอกอย่ามาหาเรื่องกู มือหัวเลย ตีเลยเหยียบ เออมึงไม่เลื่อย เฮ้ยเหยียบอะไร
เราทำลูกศรชี้ไว้ให้แล้วนะครับนี่คนที่อยู่ใกล้ใกล้ท่านผู้ชมนี่
กางเกงขาสั้นนี่ในปุ้ยนะฮะอีกคนนึงใส่กางเกงยีนอยู่
ชื่อในพงศ์นู่นกระทืบเท้าอยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหมฮะนู่นนู่นโยนอะไรไปนะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมฮะ เพื่อนบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ คู่นี้เขาด่าทอท้าทาย
กันอยู่กลางถนนเนี่ย เป็นชุมชนหนองกราดนะครับตำบลนางรอง
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ คือทะเลาะ
กันนะครับ หลังจากทะเลาะกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ในพงศ์นะฮะ
ในพงศ์อายุห้าสิบ ในพงชาติธนกูล ใช้มีดอิโต้นะ ซึ่ง มันจะต่อ
ด้ามไม้ไผ่เอาไว้เอาไว้ตัดกล้วยอะ ฟันในปุ้ยคนใส่กางเกง
ขาสั้นเมื่อสักครู่นี้นะฮะในปุ้ยหรือว่านายวิวัฒน์อูทองอายุสี่สิบสอง
ที่ถือไม้หน้าสามพยายามจะไปสู้กันเนี่ยโดนฟันไปสองแผลนะ
ครับเข้าแขนขวากับชายโครงขวา ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ มีดกับ
ไม้ ค่ะ นะ กู้ภัยก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเขาเสีย
เลือดมากนะฮะล่าสุดอาการของในปุ้ยเราตรวจสอบไปนะครับ เส้นเอ็น
และเส้นเลือดใหญ่ที่แขนขวาขาดนะครับ ผ่าตัดเนี่ยแพทย์เย็บแผล
ไปเจ็ดสิบเข็มนะฮะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับท่านผู้ชม
ครับ โอ้โหนี่ฮะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยสพนางรองกับ
กู้ภัยก็ไประงับเหตุ ไปถึงในพงศ์เนี่ยยังโวยวายอยู่เลยนะ
แล้วเขายืนยันว่าในปุ้ยนั่นแหละเป็นฝั่งเข้ามาหาเรื่องเขาที่
บ้านก่อนเขาก็ต้องพยายามป้องกันตัวเพราะว่าในปุ้ยเนี่ยถือไม้
มาจะมาทำร้ายเขาเขาก็เลยคว้ามีดออกมาป้องกันตัว แต่ตำรวจ
คุมตัวไว้ก่อนนะครับตำรวจบอกเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงต้องสอบ

ไม่เคยทะเลาะกับนายปุ้ยนะนะไม่เคยทะเลาะมีแต่มันด่าผมทุกวันเลย
มันด่าผมเรื่องอะไร ถ้าบอกว่าจะยกพวกมาทำไมผมนี่มันบ้านผม อยู่ในที่ของผม นี่ อันนี้ฝั่งคนฟันเขาก็บอกตำรวจอย่างเงี้ย
แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าหรือว่าระหว่างเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็เห็นเยอะนั่นแหละนะ
ตัวในปุ้ยเองตอนนี้ก็สาหัสหนักมากนะครับยังให้การไม่ได้
ในพงศ์เนี่ยนะคนฟันนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุอันนี้คำกล่าวอ้างฝั่งเขานะ
ก่อนเกิดเหตุเขาขี่จักรยานยนต์กลับมาจากตัวเมืองนางรอง
พอขี่เข้ามาในหมู่บ้านเห็นในปุ้ยคนเจ็บแล้ว
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่หน้าบ้านตัวเขานี่แหละนะแถวนั้น
อยู่ในปุ้ยกวักมือเรียกลักษณะไม่ได้เรียกให้มาหานะ
แต่ลักษณะเรียกแบบหาเรื่อง เขาก็ไม่จอด
แต่ได้แวะไปหาหลานที่อยู่ใกล้บ้านในปุ้ย
ก็ได้ยินเสียงในปุ้ยเนี่ยตะโกนด่าตามมาอีก
ในพงศ์อ้างว่าก็พยายามไม่สนใจเพราะคิดว่าในปุ้ยคงเมา
พอมาถึงช่วงบ่ายสองนะครับเมื่อวานนี้กำลังซ่อมรถจักรยานยนต์
อยู่ในบ้าน ในน้ำเพื่อนในปุ้ยเดินมาหา
แล้วในปุ้ยก็เดินตามมาแล้วโวยวายท้าทายอยู่หน้าบ้าน
ลักษณะโมโหฉุนเฉียวเขาก็เลยเดินเข้าไปหยิบมีดออกมา
เพื่อขู่แล้วก็ไล่ในปุ้ยให้กลับไป แต่ในปุ้ยไม่กลับ
แถมไปหยิบไม้หน้าสามที่อยู่ตรงเสาไฟฟ้าจะมาทำร้ายเขา
คือเขาบอกฟันมาแล้วด้วยตีมาแล้วด้วยแต่ว่าไม่โดน
ตัวเขาเลยบอกให้ในปุ้ยหยุดในปุ้ยก็ไม่หยุด
ก็เลยเอามีดที่เอามาป้องกันตัวเนี่ยฟันใส่ไปมันเข้าไปแขนในปุ้ยเนี่ยหนึ่งครั้ง
ในปุ้ยยังพยายามสู้อีกเอาไม้จะมาตีเขาอีก
เขาเลยฟันเข้าไปอีกทีนี้โดนชายโครงอีกหนึ่งครั้ง
แล้วชาวบ้านก็มาห้าม ส่วนตัวในน้ำเพื่อนในปุ้ยเนี่ยวิ่งหนีไปแล้ว
ก็มีชาวบ้านบางส่วนเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตามที่ท่านเห็นนะครับ
แม่ของในปุ้ยคนเจ็บแม่ชื่อนางกรอบอายุหกสิบหกนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาในพงศ์เนี่ยทะเลาะกับตัวแม่ของในปุ้ยเนี่ยเป็นประจำ
มีครั้งหนึ่งในพงศ์ไปทำร้ายสามีของเธอซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงในปุ้ย
จนเกิดความบาดหมางกันเรื่อยมาก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอกำลังโกยถ่านอยู่หลังบ้าน แล้วในพงษ์เนี่ย มาด่าอย่างหยาบคาย
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าทำรุนแรงเกินไปที่มาทำร้ายลูกชายจนบาดเจ็บสาหัส
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด จะได้ไม่ออกมาก่อเหตุอีก
เขาหาเรื่อง มันมันทะเลาะกันมันด่าด่าได้ทุกวัน
ไอ้นี่น่ะไม่รู้มันเป็นอะไรมันมีเรื่องกับฉันทีนึง
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ ในชุมชนหนองกราด
เทศบาลเมืองนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
คุณผู้ชมรอยเลือดเนี่ยนะเป็นทางยาวเลยนะคะเนี่ยค่ะ
จากหน้าบ้านของในปุ้ยคนเจ็บยาวไปถึงหน้าบ้านของในพงศ์คนก่อเหตุนะคะ
ระยะทางห่างกันประมาณร้อยเมตรนะคะ ด้านหน้าบ้านของในพงศ์บ้านยังสร้างไม่เสร็จ
แต่ถ้าเดินทะลุเข้าไปด้านในก็เขาก็อยู่ด้านในตรงนั้นแหละเนี่ยค่ะ
ระยะห่างกันร้อยเมตรเลือดเป็นทางแบบนี้ ครับ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่ค่ะเขาบอกว่าหลังจากในพงษ์เลิกกับภรรยาเนี่ยนะคะ
ในพงศ์กลายเป็นคนขี้โมโหโมโหร้ายมาก
ดื่มเหล้าตลอดเลยแล้วก็ร้ารานหาเรื่องชาวบ้านตลอดเลย
ใครพูดไม่เข้าหูก็ด่านะคะชาวบ้านแถวนั้นก็หวาดระแวงกันไปหมด
เมื่อวานถูกจับไปพอมารู้ว่าอ้าวปล่อยตัวแล้ว
ชาวบ้านเขาก็กลัวค่ะกลัวว่าปล่อยตัวแล้วจะมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
เวลากินเหล้าน่ะชอบละลานคนอื่นเขา ค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ตั้งแต่เมียเมียทิ้งแล้วก็ลูกทิ้ง
ตั้งนานแล้วหลายปีแล้วอะ ค่ะ มีพฤติกรรมแค่นั้นแหละ
นั้นก็ไม่มีอะไรชอบแบบทำร้ายร่างกายคนอะเนี่ย
ที่น่ากลัวที่สุด นั่นแหละ ไปตีเขาไปฟันเขาอย่างนี้หรอ
แบบนั้นแหละมันน่ากลัวนะแล้วอย่างครั้งนี้
ครั้งนี้ก็ร้ายแรงสุด ใช้มีดฟันเลยแต่ก่อนก็ไม่มี
ไม่เคยมีเรื่องกันเพิ่งแต่เพิ่งจะมีเรื่องเถียงกันอืม
แล้วก็มาลงไม้ลงมือฟันเลยอยากให้ตำรวจมาช่วยดูแล
เพราะว่ากลัว ชาวบ้านเขากลัวน่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อของในปุ้ยคนเจ็บนะคะ
เป็นพ่อเลี้ยงนะคะอายุสี่สิบเจ็ดพ่อบอกว่าไปเยี่ยมลูกมา
ในปุ้ยเนี่ยถูกส่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลบุรีรำ
อาการหนักค่ะเอ็นแขนขวาเส้นเลือดใหญ่ขาด

อาการหนักเลยคือคุณหมอบอกแบบนี้เลยนะคะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยแขนยังไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนปกติหรือเปล่าเลยอะ
ตอนนี้แม่ของในปุ้ยกำลังเครียดมากกับอาการของลูกชายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อเลี้ยงบอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
ก็ไม่รู้หรอกว่าใครหาเรื่องใครก่อนมารู้ก็ตอนที่ลูกโดนฟัน
ก่อนหน้านี้เมื่อหกเจ็ดเดือนเขาเองเคยโดนในพงศ์ทำร้ายเหมือนกันนะคะ
พ่อเลี้ยงบอกพ่อเลี้ยงยังเคยโดนเหมือนกับเอาเข็มขัดมารัดคอ
ตั้งแต่นั้นมา บ้านสองหลังนี้ก็เลยไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ ผ่านหน้าบ้านถ้าผ่านหน้าบ้านเมื่อไรมันหยี เตรียมมีดเตรียมค้อนมาไว้รอรุนแรงแล้วแต่ผมจะเอาคืนเนี่ย ผมก็ไม่ผิดเหมือนกันเอาเรื่องที่สุดแหละ พอคดีเก่ามันยังมันยังไม่ค้างคาอยู่มันก็ยังไม่ทันมันยังไม่ถึงปีด้วย
คุณผู้ชมครับเพื่อนของในปุ้ยคนเจ็บค่ะนายสม
หรือในน้ำอายุสี่สิบเอ็ด ในน้ำคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ในน้ำบอกว่าเขากับปุ้ยเนี่ยไม่ได้จะเดินไปหาเรื่องในพงศ์เลยนะ
แค่จะพาในปุ้ยไปถามในพงศ์ ว่าทำไมต้องไปด่าแม่เขาด้วยคำหยาบคาย
เขาก็แค่จะไปถามแต่ในพงศ์ไม่พอใจคิดว่าจะไปหาเรื่อง
ก็เลยไปคว้ามีดมาฟันเขาที่ขาแต่ไม่โดน
แล้วก็ไปฟันในปุ้ยจนในปุ้ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งตัวเขากับรุ่นน้องอีกคนก็ติดใจนะว่าทำไมในพงศ์ถูกปล่อยตัวออกมา

ทีนี้ค่ะพอในพงศ์ได้รับการปล่อยตัวออกมาก็กลับมาอยู่บ้าน

คุยด้วยหน่อยในพงศ์คนก่อเหตุนะคะ
เขาเล่าว่าคือเขาตกงานเขาเคยเป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ตกงานช่วงโควิดสิบเก้าก็กลับมาอยู่บ้านเกือบปีแล้วนะคะ
แต่เขาบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยนะพึ่งพาเพื่อนบ้านอะไรไม่ได้เลยเขาอ้างแบบนี้
ยอมรับเคยเอาเข็มขัดไปรัดคอพ่อเลี้ยงของในปุ้ยจริง
แต่เขาบอกว่าฟังผมก่อนสาเหตุก็คือ พ่อเลี้ยงของในปุ้ยอะปล่อยหมามากัดเขา
พ่อเลี้ยงของในปุ้ยมาด่าเขาหยาบคล้ายก่อนก็เลยทะเลาะกันเลยเอาเข็มขัดไปรัดคอ
นี่นะคะ ในพงพาทีมข่าวของเราไปดูที่หน้าบ้าน จุดที่ในน้ำกับในปุ้ย ไปถึงหน้าบ้านนะคะ
เขาบอกเนี่ยเนี่ยตรงนี้ลองมาดู เขายืนยันว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเช้าเมื่อวานก่อนเกิดเหตุ
เป็นเพราะว่าแม่ของในปุ้ยมาพูดจาไม่ดีใส่เขาก่อนมาด่าเขาก่อนเขาก็เลยด่ากลับไป
ส่วนในน้ำก็มาพูดจาหาเรื่องเขาก่อนจริงๆตอนที่ในปุ้ยมายืนซุ่มอยู่ข้างบ้านเนี่ยถือไม้ท่อนจะมาทำร้ายเขา
เขาก็เลยคว้ามีดในบ้านไปก่อเหตุ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะสู้คดีนะเขาจะสู้คดี ส่วนที่พ่อเลี้ยงในปุ้ยอ้างว่าเอาเข็มขัดไปรัดคอเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันมีสาเหตุอย่างที่ชี้แจงไปอะเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ
เรื่องยายแป๊ดเนี่ยผมไม่ได้ด่าแต่ถ้า
ใช่ไหม อ่าพี่มีปัญหาอะไรเอออันนี้คือไอ้น้ำนะใช่ปุ้ยไม่มีไม่มีไม้ผมไม่ฟันหรอกคนคนอะคนอย่างผมน่ะ
แล้วมันเป็นหลานคนอย่างผมคิดจะทำคนมือเปล่า
ผมสาบานเลยไม่ไม่มีอืมถ้ามันไม่หยิบไม้อะพี่
ถ้ามันไม่เอื้อมจะตีผมกูบอกให้มึงถอยนะ

มึงเมาแล้วมึงคุยไม่รู้เรื่องตัวต่อตัวมันหยิบไม้ดิ่งเข้ามา
ผมก็เตือนมาแล้วพอมันอ้าฟันในช่วงระยะแขนถ้าผมไม่นี่
มันก็ตีหัวผมผมก็ต้องกระโดดชาร์จดิ
นี่นะคะคำกล่าวอ้างของในพงศ์ผู้ก่อเหตุนะคะ ทีนี้ครับ
ในพงศ์ถูกจับไปสอบสวนเมื่อวานแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
ที่ปล่อยตัวออกมาตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งทีเนี้ยก็จะไปดูกล้องวงจรปิด
แถวที่เกิดเหตุมันก็ไม่มีอะนะคะครับ
ที่หน้าบ้านตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำพยานแวดล้อม
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ก็มีคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เนี่ย
ใช่ก็มีหลักฐานตรงนั้นนะคะ คำถามก็คือว่าเอาละอ่า
ทางคดีก็ว่ากันไป แต่ยังไงสองบ้านนี้ก็อยู่ใกล้ใกล้กันอย่างนี้นี่แหละ ค่ะ
ห่างกันร้อยเมตรเองค่ะ ค่ะ วันหนึ่งถ้าในปุ้ยเขาหายเจ็บกลับมา
ในพงศ์ก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยนะคดีจะถึงไหนก็ไม่รู้ล่ะ
เขาก็ต้องเจอกันอยู่นี่แหละ จะอยู่กันยังไงใช่ไหม ค่ะก็ต้อง
ต้องจบเรื่องให้ได้ค่ะไม่งั้นก็อยู่กันยังลำบากนะ